ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การประกวดร้องเพลงที่มาแรงณเวลานี้

เอาล่ะครับ แล้ววันนี้นักร้องข้ามรุ่นก็พร้อมลุย
กับอาวุธเพลงที่คุณผู้ชมรอคอยด้วยความคิดถึง

ก็เป็นเพียงแต่ฝัน ละเมอ
ฟังแล้วเรารู้สึกกลิ่นอายเหล่านั้นมันกลับมา
ฟังแล้วก็รู้เลยว่าประสบการณ์สูง

เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปพบกับความสนุกของวันนี้กันได้เลย
นี่คือรายการร้องข้ามรุ่นกับผมแมทธิวดีนครับ
เจอกับเราได้ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น

รายการเราครับจะได้รับรางวัลพิเศษครับ

มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท

จัดหนักจัดเต็มมากๆครับ

เราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกของวันนี้เลยดีกว่าครับ
คนนี้แหละครับมาพร้อมความจัดจ้านอย่างแน่นอนครับ

เชิญพบกับคุณฟลุกราเช

อาชีพตอนนี้เป็นนักร้องอิสระครับ
รับงานร้องเพลงเล่นดนตรีครับผม
คือส่วนใหญ่ผลงานที่ผ่านมาก็จะเป็นงานเบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่

ร้อง backup ให้กับศิลปิน
แอบแวบไปเป็นแดนเซอร์นิดนึงให้กับศิลปินเช่นกัน

เคยมีโอกาสครั้งหนึ่งได้เป็นแดนเซอร์ในมิวสิกวิดีโอเพลง
จังหวะหัวใจของพี่บี้เดอะสตาร์
ครับ ไม่เชื่อหรอก ใครก็พูดได้ พูดอย่างเดียวมัน ไม่เชื่อหรอกค่ะ
เอาสักหน่อยได้ไหมคะโชว์สักนิดนึงได้ไหมคะ
เอาละฮะคุณฟลุ๊กถ้าพร้อมแล้วลุย
ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉัน โอ้โหเฮ้ย
ว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็น
จังหวะยังไง อุ้ยเพลงจบเร็วจังเลยอะ ว้ายังไม่ได้แอลเลยเพลงจบแล้ว พอแล้วจ้ะ
จากเรื่องเต้นก็จะมีเอ่อร้อ
เพลงประกอบละคร ละครเรื่องอะไรฮะ
ไฟสีเงิน ซึ่งมีเอ่อพี่ชาคริตแล้วก็พี่หน่อยบุษกร

ก็แปลว่าจริงๆก็คือเราได้บันทึกเสียง
แล้วก็มีการ release แบบจริงจังมาแล้ว
และยังอยากที่จะมีผลงานออกมาอีกไหมฮะ
อยากเสมอครับ เรื่องการมีผลงาน
หรือว่าเรื่องการได้มายืนในแสงไฟเนี่ย
มันเป็น ฝันติดตัวของนักร้องทุกคนอยู่แล้ว

วันนี้ขอเลือกเพลง จากนักร้องหญิงแล้วกันนะครับ
ผมเลือกเพลงหรือฉันคิดไปเองของน้องส้มมารีครับ

คะแนนข้ามรุ่น สามสิบเจ็ด คะแนน
ที่เหลืออยู่ที่การร้องครับจะถึงสองร้อยขึ้นไปหรือเปล่า

เพราะว่าชอบนำเสนออะไรแปลกใหม่
นอกจากผมจะร้องข้ามรุ่นแล้วเนี่ย
มันเป็นการร้องเพลงข้ามเพศจากเพลงผู้หญิงมาเป็นเพลงผู้ชายอีกด้วย

เพลงนี้ก็มั่นใจระดับหนึ่งเพราะว่ามันเพลงที่เราชอบเป็นการส่วนตัว
เราคิดว่าอะไรที่เราชอบเนี่ยเราสามารถนำเสนอออกมาได้ดี
เอาล่ะครับ ความท้าทายคูณสอง
เมื่อคุณฟลุกหยิบเพลงผู้หญิงมาร้องกับอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม คะแนน

คุณฟลุกจะทำมันได้หรือไม่
ไปชมกันได้เลย
น้องโด
อยู่คนเดียว
มันนานหลายปี

มาสักที แต่ชี

ใจแต่งเรื่องราว

ไป ให้ชี
วิตมีความหมายแต่

เธอไปก็ขอให้หยุดไว้เป็นเพียงแค่คน
คุ้นเคย ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก
คงเป็นเพราะฉันคิดไปเอง

มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว
ที่อยู่กับฉันใช้เว

อุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริง
หรือฉันคิดไปเอ

ไม่น่าเอาใจไปให้ใครเขาย่ำยี

เจ็บคราวนี้จำฉันตา

เป็นคนสุดท้ายที่จะฝากไว้ทั้งใจ

สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอ

เอ้ยน้อง
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอ

คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองเท่านั้น
เธอไม่เคยเอ่ยคำ

ที่คิดไปฝ่ายเดียว

กอดอุ่นไอที่เธอ

คิดไปเอง โอ้ ชี

คล้ายๆว่าเธอนั้นรัก
คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น
เธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน
อย่าฉันให้คิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉัน

นั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหม
จูบนั้นที่ได้บอกฉัน

หรือฉันคิดไปเอง
บอกฉันทีว่าจริง
หรือฉัน คิดไปเอง
ป๋าเต็ดครับ เสียงคุณฟลุ๊กเป็นยังไงบ้าง โอ้โห
ก็ฟังแล้วก็รู้เลยว่าประสบการณ์สูง
คุณฟลุ๊กเนี่ยคือเจนเวทีมากเนี่ย
ด้วยความที่เราไม่ประมาทเอาซะเลยเนี่ย
กลายเป็นว่าในเรื่องอารมณ์เพลงนี้ครับ
ผมกลับรู้สึกว่ามันส่งออกมาได้ไม่เต็มที่อะ
ทั้งที่เนื้อหาเพลงนี้มันแฝงไว้ด้วยความไม่สบายใจ
แต่ความไม่สบายใจนั้นไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกมา
ให้ระวังว่าไอ้อาวุธที่เรามีอยู่เยอะ
ประสบการณ์ที่เรามีอยู่เยอะ และบางทีมันทำให้
มันไม่โฟกัสแล้วมันอาจจะกลายเป็นประมาทได้

ค่ะด้วยความสบายสบายมาก

หนูฟังแล้วหนู อ๋อเขามาโปรโมทเพลงแหละใช่ใช่

ด้วยความที่มันเป็นเป็นการประกวดเป็นการแข่งขัน
มันอาจจะต้องมีอะไรที่เร้าขึ้นมานิดนึง

เพราะว่าการร้องเพลงมันคือการสื่อสาร
ความไม่ชัดบางทีมันเป็นสไตล์
แต่บางทีมันเป็นความไม่ชัด
ในเรื่องของการเต้นน่าจะหยิบเอาความสามารถนั้น
ไปใส่ลงในเพลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงแบบนี้มันเอื้อมากๆ

เชิญกรรมการลงคะแนนได้เลย
ถึงเทคนิคการร้องของคุณฟลุกจะทำได้ดี
แต่ยังถูกติเรื่องอารมณ์เพลงที่ขาดหายไป
กลายเป็นว่าในเรื่องอารมณ์เพลงนี้ครับ
ที่เนื้อหาเพลงนี้มันมันแฝงไว้ด้วยความไม่สบายใจ
แต่ความไม่สบายใจนั้นไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกมา
ความไม่ชัดบางทีมันเป็นสไตล์

หวังว่ากรรมการจะชอบในสิ่งที่เรานำเสนอ

ของคุณคือ ซึ่งอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม คะแนนเพื่อผ่านเข้ารอบ คุณฟลุกจะคว้ามันมาครองได้หรือไม่ ไปลุ้นกัน ผ่านครับ ยินดีด้วยครับคุณฟลุ๊กครับ ขอบคุณครับ
สามสิบเจ็ด คะแนนของคุณครับ บวกกับอีก สองร้อยยี่สิบแปด คะแนน
จากกรรมการครับบวกแล้วเป็น สองร้อยหกสิบห้า คะแน นขอบคุณครับ
อ่านแบบสบายนะครับถือว่าดี
เต็ดครับ พอเราอยู่มานานขนาดนี้เราทำได้หลายอย่าง
แต่ว่าในการที่จะยืน หยัดอยู่ในวงการเนี่ยมันคือ
มันไม่ใช่แค่ทำได้หลายอย่างแต่ว่าทำอะไรให้เขาจำเราได้อะ
อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา ซึ่งตรงเนี้ย ผมว่าคุณต้องเข้มข้นเรื่องเนี้ย
อะคราวนี้มันโอกาสเป็นของคุณแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ท่ามกลางสาธารณชนอีกครั้งหนึ่ง
ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่เราจะรอดูในรอบต่อไป
กัสให้ดีจัดให้สุดครับขอบคุณครับคุณฟลุ๊ก

และผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ คุณเอิร์นเออ

ก็ร้องเพลงฝันฝันหวานค่ะ
กลับมาสนุกกันต่อกับรายการประกวดร้องเพลงรูปแบบใหม่
ที่ยิ่งร้องเพลงห่างจากยุคตัวเองมากเท่าไหร่
ยิ่งมีคะแนนร้องข้ามรุ่นมากขึ้นไปด้วย
และถ้าคุณมีคะแนนเกิน สองร้อย คะแนนขึ้นไป
คุณจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที
และสาวน้อยคนต่อไปนี้ก็พร้อมปล่อยพลังอย่างเต็มที่
เพื่อพาตัวเองเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้
และผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับคุณเอิญเอิญ
สวัสดีค่ะ เอิญเอิญนะคะ ชลพัฒน์เศรษฐสิทธิกุลค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ปัจจุบันนะคะก็เป็นนักศึกษาค่ะชั้นปีที่หนึ่งแล้วก็เป็นครูสอนร้องเพลงค่ะ
จะเป็นสอนแบบเด็กแล้วก็สอนร้องเพลงการ์ตูนกับเล่นเปียโน
คือส่วนตัวนั้นเป็นคนที่ชอบร้องเพลง
มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งที่มันต้องเป็นอาชีพเราอย่างเดียว
เอิญกดดันแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขกับการร้องเพลงเท่าไหร่
และหลังจากหยุดทำตามฝันมานานนับปี วันนี้เอิญเอิญขอกลับมาประกวดอีกครั้ง เพราะความรักในเสียงเพลง
เราไปเจอคนที่มี passion เขารักในการร้องเพลง
เราเหมือนกับจากที่หมด passion ไปเราก็มีพลังขึ้นมา
แล้วเหมือนคุณแม่ก็แบบลองไปรายการนี้ไหมก็น่าสนใจนะร้องได้หลายแนวอะไรเงี้ยค่ะ
เอิญก็เลยลองตัดสินใจมาดูว่าถ้าเราไม่กดดันตัวเองแล้ว
แล้วถ้าเกิดเรามีความสุขกับมันจริง ๆ เราจะทำได้ไหมคะ

เอ่อ Tweenie ไนน์ตี้ ค่ะ เมื่อก่อนร้องเพลง เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นหนูประมาณสิบสามขวบ

เป็นเพลงของพี่ผุษชาโทนว นิกค่ะ ชาโทนวนิก

เป็นปีที่ผมเข้าปีหนึ่งมหาวิทยาลัยพอดี

ไม่น่าจะข้ามรุ่นกันขนาดนี้
ครับซึ่งคุณเอิญเอิญเกิดปี
คะแนนข้ามรุ่น สิบสาม คะแนน

เรียกได้ว่าพกความมั่นใจมาเกินร้อย
ขอเก็บคะแนนข้ามรุ่นแค่ สิบสาม คะแนน และต้อง

เขาดูคมเข้ม บาดใจรักตรึงฝันรำพึงฝากรอยซึ้งใจ
หลับก็ฝันหวาน ตื่นยังพอครวน รักคอยกวนให้ใจ
ฝันเรื่อยไป ถ้าได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้
ฝันคงไม่เป็นเพียงแต่ฝันไป
ก็เป็นเพียงแต่ฝัน ละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน
อยากจะให้คนนั้นในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง
ฮู
ก็เป็นเพียงแต่ฝันละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน
อยากจะให้คนนั้นในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง
หลับก็ฝันหวาน ตื่นยังเพ้อครวญรักคอยกวนให้ใจ ฝันเรื่อยไป
ถ้าได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้ ฝันคงไม่เป็นเพียงแต่ฝันไป

ฮ่าฮู้ฮู้
ฮ่า ฮ่า

คือวันนี้ซันนี่รู้สึกว่า คือร้องดีหมดเลยนะคะ ร้องดีหมดเลย
คือด้วยความที่เพลงด้วยล่ะค่ะ เป็นสไตล์แบบหวานหวานแหววอะไรอย่างเงี้ย
ชกมาที่เบ้าตาสักสักดอกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ

คือในเชิงทักษะการร้องเพลงนี่ไม่สงสัยเลย
ครึ่งแรกของเพลงเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า
เสียงของเอิญเอิญน่ะ มันพุ่งมาเกินเพลง
แต่ครึ่งหลังที่เอิญเอิญเริ่มใส่ลมเข้าไปมากขึ้น
แล้วพี่จะรู้สึกว่าเออมันเริ่มเข้ามาแนบชิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเพลงมากขึ้น
ดังนั้นถ้า ถ้ามีโอกาสได้เข้ารอบต่อไปก็จะจะเตือนเรื่องนี้เป็นพิเศษ
เพราะว่าเทคนิคที่ใช้มันโดดออกมาจากเพลง

เอิญเอิญครับคือเมื่อกี้ที่ฟังคือวิธีการร้องเพลงของเอิญเอิญเนี่ย
เราร้องตามหลักการได้ถูกเลย
แต่ว่าอย่างนั้นแหละมันทำให้เกิดความแข็ง

เราเอาอารมณ์เพลงของแต่ละเพลงนั้นเนี่ยมาตั้ง
แล้วก็หาว่าเราจะใช้วิชาที่เรามีอยู่เนี่ย
ถ่ายทอดให้ตรงอารมณ์เนี้ยอย่างไร

คิดว่าเอิญเอิญจะเป็นนักร้องที่ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
คุณเอิญเอิญนะครับมีอยู่ในมือครับสิบสามคะแนนครับ
ต้องการอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนครับ
จะถึง สองร้อย หรือไม่ครับ
เชิญกรรมการลงคะแนนได้เลย
เอาละครับ เมื่อสถานการณ์ผิดแผนที่วางไว้
หวังจะเอา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน

เรื่องใช้เทคนิคมากกว่าการสื่อสารอารมณ์
เอออันนั้นไม่ได้ขึ้นเวทีมานานมากแล้ว

งานนี้คงต้องกดดันลุ้นหนัก
ว่าเธอจะพาตัวเองผ่านเข้ารอบได้หรือไม่
เอิญเอิญผลงานของคุณคือ

แล้วเรามาต่อกันครับกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ

ผมเชื่อว่าคุ้นเคยกับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ

และผู้เข้าแข่งขันคนนี้เขามาพร้อมความมั่นใจเกินร้อย
ซึ่งวันนี้ขอมาทำตามฝันกับรายการร้องข้ามรุ่น

ถ้างานหลักนะครับก็คือดูแลศิลปินนักร้องครับก็คือ
ขายตั้งแต่รุ่นเก่าอะฮะยันมารุ่นใหม่เลย
ผมให้พี่โจ้เล่าเองดีกว่าครับว่ารู้จักพวกเราได้ยังไงบ้าง

โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากให้ชนะแชมป์ไปเลยแล้วกัน
รับด้วยนะ
ซึ่งห้องจัดรายการเนี่ยอยู่ติดกันเลยฮะ
ยังวิ่งยืมแผ่นเสียงกันบางที

มาเจอกันในรายการร้องข้ามรุ่นครับ

อะไรครับ เพลงความในใจครับ
เพลงที่พี่โจ้เลือกนะครับมีการ release ในปี
ทำให้มีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ ยี่สิบ คะแนนตอนนี้
ต้องการอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนเป็นอย่างน้อย

เอาละครับ ประสบการณ์การเป็นดีเจเปิดเพลงกว่า ยี่สิบ ปี
วันนี้คุณโจ้ขอมาถ่ายทอดเพลงด้วยตัวเอง
เขาจะทำให้กรรมการเทคะแนนอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน

หากมีใครคนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลไป จากใจ
เพราะใจเธอทำให้เศร้า
ฝากความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง
คอย
คะนึงรำพึงแต่เธอ
หากไปดีมีรัก
รักจงมั่นคงแน่นอน

จากลาน้ำตาฉันคงล้นเอ่อ
บอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ
คอยพบเจอละเมอเมื่อหา
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่
จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง
ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง
จดจำคำ
คำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอก
ออกจากใจ ฝากกาย
มิคลายดวงใจให้วันจะรอคอย
แต่เธอรักเธอเธอคงมั่น
คอยนับวันให้เธอกลับมา
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่
จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง
ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง
จดจำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอก
ออกจากใจ ฝากกาย
คลายดวงใจให้หวัน

เธอเธอคงมั่น
คอยนับวันให้เธอกลับมา

เธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา คุณครูครับเสียงเนี่ยไม่ไม่ได้คม
คายชัดเจนหรือมีพลังอะไรมาก

ละมุนละไม มีความเศร้า
แล้วก็ไพเราะ ดีที่วรรคสุด

เลยทำให้มันเป็นจุดพีคแล้วก็เป็นจุดที่

เนื้อเสียงของคุณโจ้กับเพลง
นี้ผมว่าเข้ากันไปด้วยกันได้ดีนะฮะแต่ผมเห็นปัญหาอยู่

คือผมว่าตอนต่ำคุณโจ้ก็เหมือนมีบางช่วงที่มันลง
ต่ำได้ไม่สุดนะฮะแล้วท่อนพีคที่มันต้องแบบขึ้นสูงมากๆ

ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าถ้า

ให้ผ่านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีที่สุด เสีย

ได้ไม่สุด แล้วท่อนพีคไอ้

และผลก็คือ ผ่านครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ

นครับได้เพิ่มอีกสองร้อยหนึ่งคะแนน
จากกรรมการครับเป็น สองร้อยยี่สิบ

ใจเนี่ยพอตอนฮุกเนี่ย

ท้าทายตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง

ไป ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ ครับพี่ ขอบคุณ
พี่โจ้ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาละคร

เฉิดฉายอีกหนึ่งคน เพื่อไม่

ต่อไปกันได้เลย คุณ
ปลั๊กไฟ วันนี้เลือกเพล
อะไรมาคะ วันนี้เลือกเพลงสงสารกันหน่
น่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย เพลงนี้ปีสามสี่ ได้สองคะ
แนนเอง มีคนที่ได้ ห้า คะแนนแล้วตกรอบมาแล้วนะ
กลับมาสนุกกันต่อกับรายการร้องเพลงรูปแบบใหม่
ที่เหมาะกับผู้แข่งขันทุกเพศทุกวัย
และที่สำคัญถ้าเลือกร้องเพลงห่างกับอายุมากเท่าไหร่
ก็ยิ่งได้คะแนนร้องข้ามรุ่นมากตามไปด้วย
มีอยู่แล้ว ยี่สิบ คะแนนครับ ได้เพิ่มอีก สองร้อยหนึ่ง คะแนน

และผู้แข่งขันคนต่อไป ครูสอนร้องเพลงมากประสบการณ์จากชลบุรี
เขาจะผ่านเข้ารอบได้หรือไม่
ไปชมความสนุกของเขากันได้เลย
คนนี้ บอกเลยนะครับของจริงเสียงจริง
ถ้าพร้อมแล้วเจอกับคุณปลั๊กไฟ

ครับ นี่บอก พี่หรือว่า อะไรคะ มา ริวันไม่ใช่ครับ ชื่อเพลงชื่อเพลงคุณเกิดปีอะไรนะฮะชื่อเพลง ของพี่มิ้นเพลงพี่มิ้น
ผมเกิดปีสามหกครับ สามหกครับ เพลงนี้ เพลงนี้ปีสามสี่
คะแนนข้ามรุ่นสองคะแนน เฮ้ย เฮ้ย จะบอกว่ามีคนที่ได้ ห้า คะแนนแล้วตกรอบมา
ก็ได้ที่ที่เราอยากจะสื่อให้มันออกมาเป็นตัวเรา เราลองตั้งเป้าหมายว่าเราจะเอาแชมป์รายการ

กันหน่อยเชิญ
เอาละครับเลือกเพลงที่ถนัด
แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ใช่
และจะได้คะแนนที่เหลืออีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คะแนนหรือไม่
ไปชมเพลงสงสารกันหน่อย
ในแบบฉบับของปลั๊กไฟกันได้เลย
ในวันที่เธอเลิกไป
ไม่เคยจะมีวี่แวว
ใจก็เจ็บอยู่แล้ว
ทิ้งเธอไปไปกับใครคนนั้น
ทำไมต้องพาเขามา
มาให้เจอกับฉัน
เธอยิ่งทำอย่างนั้น
เหมือนยิ่งเหยียบเหยียบย่ำและซ้ำเติ
สงสารกันหน่อยได้ไหม
ใจมันรับอีกไม่ไหว
เมื่อจะมีรักใหม่
ทำไม ต้องพามาเจอ
สงสารกันหน่อยได้ไหม
สงสารฉัน

โปรดจงมาให้เธอ
ยามเธอคู่เคียงคนใหม่
เอ
เธอเดินจับมือเขาไป
เหมือนเธอตั้งใจตอกย้ำ
เดินบนความเจ็บช้ำย้ำ
ใจเก่าๆไม่ให้เหลือไว้
ฉันก็คนเหมือนกัน
ต้องการให้เจ็บแค่ไหน
ยังไม่พอใช่ไหม
ฉันยังไม่เจ็บเท่าเธอต้องการ
สงสารกันหน่อยได้ไหม
ใจมันรับอีกไม่ไหว
เมื่อจะมีรักใหม่
ทำไม ต้องพามาเจอ
สงสารกันหน่อยได้ไหม
สงสารฉันบ้างสิเธอ
โปรดจะมาให้เธอ

คู่เคียงคนใหม่

ใจมันรับอีกไม่ไหว
โอ้

โอ้

ส่ง

ใจมันรับอีกไม่ไหว
เมื่อจะมีรักใหม่
ทำไม ต้องพามาเจอ
สงสารกันหน่อยได้ไหม

โปรดจะมาให้เจอ

คู่เคียงคนใหม่

ไหม
คู่ครีมคนใหม่

คู่ครีมคนใหม่

รู้สึกได้ในความเศร้าที่ถ่ายทอดออกมา

บางช่วงดัง บางช่วงเบา บางช่วงแรงนะฮะบางช่วงแผ่ว
ผมรู้สึกว่ามันทำให้ฟังทั้งเพลงแล้วเนี่ยมันมีเรื่องให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็บางท่อนนี่โชว์ ความเหนือชั้นในการแบ่งลมหายใจได้ดีมากเลยนะฮะ
ลากลมหายใจเดียวมาอย่างเงี้ยคือแบบ คือรู้ว่ารู้ว่ามีฝีมือแล้วก็เลือกใช้ในที่ที่ทำให้เรา ทึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องที่ชื่นชมนะครับ อันนี้เรื่องที่ระวังก็คือว่ามันมีบางช่วง ขอบคุณ ครับ
ไอ้ช่วงรอยต่อระหว่างประโยคแล้วมันไม่ฮิตโน้ตบางทีมันก็ไม่ฮิตโน้ตนี้
บางทีมันก็ไม่ฮิตเราเลยก็คงเป็นเรื่องการที่เราแบบปล่อยอารมณ์นี่แหละ
พี่ภูตั้งแต่ออกมาเนี่ย พี่รู้สึกว่าเสียงพูดของเขาเนี่ย
ไม่ใช่คนเสียงเพราะติดจะขึ้นจมูกอาจจะบีบบีบนิดๆด้วย
แต่ไม่ได้สบประมาทนะคือกลับกลายเป็นตั้งข้อสังเกตว่า
ไอ้แบบนี้แหละที่น่ากลัว คือไอ้พวกที่พูดไม่ค่อยเพราะเนี่ย
เวลาร้องแล้วแบบถ้าเขาใช้เป็นมันจะเป็นเอกลักษณ์เลย
เมื่อกี้ไม่กล้าสบประมาทเขาแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือพอเขาร้องเรารู้สึกเลยว่า เออ สมราคาคุย
คือตอนที่เขาออกมาเนี่ยเหมือนเขาจะขี้คุยหน่อยนะ
แล้วเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเล็กน้อยครับ
แต่ก็ถือว่าโดยรวมอะ ควรค่าแก่การ
นั่งฟัง อยากจะพูดกับเขาคำเดียวเลยว่า
ไปอยู่ที่ไหนมา อยู่ชลบุรี

ไม่ใช่คนเก่งมากแต่แต่

โอ้โห ละสายตาไม่ได้อะ

ชื่นชมตรงที่ว่าคุณเป็นครู

คุณเอาเทคนิคมาใช้อย่างเหมาะสม

ไม่แน่คุณได้รถกลับบ้านด้วยซ้ำ

ว้าว ว้าว ถ้าคุณทำดีไปเรื่อยๆนะ
เรารีบลงคะแนนกันดีกว่าครับ

ขอให้โชคดีครับเชิญกรรมการครับ เอาละครับนี่ถือเป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่มีคะแนนร้องข้ามรุ่นน้อยที่สุด
เพียง สอง คะแนน ขาดอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คะแนน
เพื่อครบ สองร้อย และผ่านเข้ารอบ
เขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
มีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเล็กน้อย
ตอนเขาโชว์ยิ่งร้องยิ่งหล่อ
มันมีบางช่วงมันไม่ hit note
ซึ่งถือว่าต้องลุ้นหนักมาก

ปลั๊กไฟจะคว้าคะแนนมาครองได้หรือไม่
ไปลุ้นพร้อมกันณบัดนี้
ผลงานของคุณคือ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากสองคะแนนครับได้ไปอีกสองร้อยแปดสิบแปดคะแนนครับ

แล้ว สองร้อยเก้าสิบ คะแนน
สบายๆครับกับรอบนี้คุณปลั๊กไฟ

รู้สึกว่ายกภูเขาออกจากอกแล้วก็
ดีใจที่ที่กรรมการทุกคนคอมเมนต์แล้วผม
สัญญาว่าผมจะทำทุกๆโชว์ที่ผมจะได้ทำ

จะทำอย่างเต็มที่ครับครับ เยี่ยมครับ

เพราะมากเออเขาใช้เสียงเป็น
และตอนนี้เราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันทุกเพศทุกวัย
ผ่านเข้าสู่รอบ battle แล้ว สิบห้า คนดังนี้
แก๊งรุ่นเล็กพริกขี้หนู

แกงวัยรุ่นสายพลัง
ลาคุณทำ ad-lib อะ คุณทำได้ดีนะ
เป็นเพลงยากและทำได้
และแก๊งรุ่นใหญ่วัยเก๋า
ผมชอบอารมณ์ที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยมัน

เอ้ย ฉันก็ร้องเพลงวัยรุ่นได้นะ
สัปดาห์หน้าเวทีต้องลุกเป็นไฟ
กับการ battle กันข้ามรุ่นของพวกเขาเหล่านี้

เพราะคะแนนตั้งต้นก็ หกสิบสี่ นะคะ

ให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี
ไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนแอ
มันมีแผลเล็กแผลน้อยไปเรื่อยๆระหว่างทาง
มาตรฐานการร้องของปลั๊กไฟมีสูง
สิ่งที่ทำได้ในวันนี้มันมีจุดบกพร่องอยู่ค่อนข้างเยอะ

วันเสาร์หกโมงทางช่องไทยรัฐทีวี

สิบสอง